คุณผู้ชมครับมาดูคลิปกันหน่อยเผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียล

ว่ารถคันนี้เขาขับแบบนี้ทำไม
อยากรู้ไหมว่าทำไมถึงต้องเอาคลิปนี้มาเผยแพร่
เพราะมีความแปลกครับไปดูกันฮะ
นี่แหละฮะงงไหมคุณ
ถอยไปไหนเขาถอยจริงจังเลยนะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนย่านสมุทรสงครามครับ
รถคันที่ขับอยู่แล้วก็มีกล้องหน้ารถเขาก็งง
บอกเอ้า คันนี้ถอยไปไหน จะไปไหนคุณ

ตอนแรกนึกว่าถอยจะกลับรถเข้าซอยหรือว่าจะขับยังไงกันแน่
สรุปก็ต้องขับกันไปแบบนี้เรื่อยนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราพูดคุยกับคุณอิสริยาหัดชู
ผู้โพสต์คลิปนี้เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุ
ขับรถไปทำธุระกับแฟนนุ่มย่านสมุทรสาคร
โดยระหว่างทางก็เจอกับรถกระบะที่ขับถอยหลังนี่แหละครับ
จนกระทั่งขับกันไปเรื่อยแบบนี้จนลับตาไป
ไม่รู้นะจุดสิ้นสุดของรถกระบะคันนี้ไปไหน
แต่เท่าที่รู้คือเขาขับถอยหลังระยะทางเป็นกิโลเลยนะครับ
ก็เลยเอามาให้เราช่วยกันหาคำตอบหน่อย
ใครที่พบเจอแล้วก็รู้ว่ารถกระบะคันนี้เขามีเหตุอะไร

หรือว่าเรียกว่าอะไรนะมีแต่เกียร์ถอยหลัง

อันนี้ก็งงนะคะยังหาคำตอบอยู่